เหตุการณ์นี้สิบสองเองคุณผู้ชม
โอ้โหมือซ้ายชี้กลางนาง

น้องอะจะไปเล่นไอ้ระเบิดปิงปองประทัดปิงปอง ไปเล่นทำไม
อันนี้คือจะเล่นอย่างเดียวไม่พอนะอยากให้มันดังอยากให้เสียงมันดัง
แกะแกะดินปืนมาเอามารวมเอามารวมเอามารวม หนักหนักขึ้น
ใช่แล้วตอนจุดกำลังจะคว่างมันไม่พ้นมือมันบึ้มมา หมดเลยอะ อืม
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะแล้วโอ้เห็นสภาพนิ้วแล้ว
ขออภัยคุณผู้ชมเผื่อบางคนทานข้าวอยู่นะคะ ต้องรีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์เลยค่ะ อืม
คนเจ็บเนี่ยอายุสิบสองเองเรียนปหกนะลูกเอ้ย
อยู่ที่โรงเรียนที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ที่บุรีรำค่ะ
ซึ่งน้องโดนไอ้ระเบิดปิงปองเนี่ยมันระเบิดใส่มือ
ตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของหมอนะเมื่อวานนักข่าวของเราก็เลยไปดูจุดที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเครื่องเล่นเพราะว่ามันเกิดที่สนามเด็กเล่น
อยู่ที่วัดที่บ้านบุ่งเบาอยู่ที่พุทธไทยสงฆ์ไปเจออะไรบ้างอะอยู่ตามพื้นอะ
ดูพี่เบิร์ดพี่ดอมคุณผู้ชมดูเป็นระเบิดเป็นเขาเรียกอะไรสะเก็ด
ระเบิดดิน ดินปืนอะไรพวกนี้ค่ะมันยังอยู่เปลือกระเบิดปิงปองยังตกอยู่
ไปเจอแม่ของน้องด้วยแม่ของน้องบอกว่า ตัวตัวของลูกชายวัยสิบสอง
กับน้องชายเก้าขวบเนี่ยเขาไปซื้อพวกแบบประทัดปิงปองระเบิดปิงปองอะไรพวกนี้ค่ะซื้อมาหลายลูกเลยก็ชวนกันไปพี่น้องอะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นทีเนี้ยค่ะตัวลูกชายก็แกะก็แกะระเบิดปิงปองทุกลูกเลยนะเทเทเทดินปืนใส่รวมอยู่ในลูกเดียวแล้วเอาเทปพันสายไฟอะพันพันพันจะได้เพิ่มความดังจะจุด

แรง อืมเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วก็แบบหวาดเสียวมากนะ ซึ่งคุณผู้ชมข่าวนี้ฝากเตือนเลยค่ะ
ฝากเตือนเลยน้องหนูผู้ปกครองห้ามเลยนะใช้คำว่าห้ามเลย
ห้ามลูกไปเล่นไม่ใช่แบบว่าเออบอกลูกว่าอย่าไม่ควรเล่นนะลูก
ห้ามลูกไปเลยค่ะเพราะว่าไม่งั้นน่ะ
เด็กออกไปเล่นกันแล้วบางทีเราไม่ได้สังเกตไง ครับ
เออมันอาจจะเกิดอันตรายแบบนี้นะคะ